ดูปฏิบัติการนี้หน่อยค่ะแหมเป็นสายลับจับกิ๊กเมีย
ทีนี้พอรู้ตัวน่ะฝั่งผู้ชายที่ออกมากับเมียนั่นน่ะคือรถเสียหลักค่ะ
หลุดโค้งมาแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นไหม
แต่เพื่อนผู้ชายคนนั้นเขาไม่ได้ช่วยเมียนะคือไปเลยหนีไปเลยอะ
ยังติดอยู่ในรถตอนที่สามีขับตามมาทัน
สรุปคือสามีต้องมาช่วยเมียตัวเองในรถคันนี้
คือไล่ล่ากันมาเหรอฮะ ใช่
เหตุการณ์นี้มันเกิดอะไรเดี๋ยวต้องให้ตำรวจสอบอีกทีนึงนะ
แต่ที่แน่ตำรวจทางหลวงเขาได้รับแจ้งเหตุค่ะ
อุบัติเหตุรถที่หลุดโค้งไปเกิดอุบัติเหตุข้างทางตรงนั้นน่ะ
คนเจ็บนอนอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม
ผู้หญิงอายุสามสิบสามปีคนนี้และที่นั่งอยู่ข้างอันนั้นสามีวัยสี่สิบสองปีนะคะ
จุดตรงนี้มันเป็นโค้งเบี่ยงเข้าด่านบางวัวที่มอเตอร์เวย์
กิโลเมตรที่สี่สิบที่ฉะเชิงเซาค่ะ
ทีนี้พอกู้ภัยมาถึงปฐมพยาบาลคนเจ็บก่อน

คุณตรงกันชนหน้าหลุดออกมาหมดเลยแบบนี้
แล้วเราก็เลยไปคุยกับสามีวัยสี่สิบสองปีสามีของคนเจ็บเลยนะ
เขาบอกแบบนี้เลยผมเนี่ยอยากแอบจับพิรุษเมีย
แล้วหลังจากนั้นผมดูแล้วผมก็รู้ไง
ว่าเมียผมเนี่ยไปกับเพื่อนชายอายุสามสิบเก้าปี
ผมขับรถไล่ตามเลยนะ
จากอำเภอนายายอามที่จันทบุรีตามมาเรื่อยตามมาเรื่อย

ฝั่งเพื่อนผู้ชายของเมียน่ะรู้ตัวแล้ว
เมียทำไงเปิดกระจกโบกมือให้ชะลอความเร็ว

ปรากฏว่าฝั่งเพื่อนผู้ชายเร่งเครื่องไม่ยอมจอด
แล้วพอมาถึงตรงด่านบางวัวมันเป็นโค้งไง

เพื่อนผู้ชายคนนั้นไม่อยู่ช่วยผู้หญิงเลยค่ะ

ต้องไปโบกรถแล้วก็ช่วยเหลือเมียมานั่ง
ดูอาการเมียอยู่ตรงริมถนนแบบนี้ค่ะ

ผู้ชายคนนู้นไปแล้วล่ะ

ฉันนี่ไงฉันนี่ไงรักเธอ

มันมีรถที่เหมือนกับจอดนอนอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์ไงเออ
กิโลเมตรสามสิบเก้าเกิดอุบัติเหตุกิโลเมตรสี่สิบใช่ไหม

เนี่ยเพราะรู้ไงว่ามีคนเจ็บอยู่
แต่ท้ายที่สุดคือกู้ภัยก็มารับตัว
ฝั่งผู้หญิงที่ได้รับบาดเจ็บส่งโรงพยาบาลไป

สาเหตุสาเหตุต้องปล่อยเป็นหน้าที่ตำรวจแล้วล่ะค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นให้ตำรวจได้สอบปากคำนะ
ต้องดูกล้องนะว่าตอนไล่ล่ากันมันมาเร็วกันแค่ไหนนะฮะทั้งสองคัน